ส่วนควันหลงของการประกาศลาออกทดสอบใจมั่นนะครับจากการคุมทีมชลบุรีล่าสุดครับ
ประธานเทคนิคของทีมฉลามชนก็บอกว่าได้เตรียมพิจารณาคัดเลือก ห้า คนนะครับ
จากห้าชาติเข้ามาคุมทีมแทนแล้วครับ ก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเลยนะครับ
สำหรับกุญสือคนใหม่ของทางชนบุรีนะครับโดยโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลครับ
ประธานเทคนิคของชมบุรีก็พูดถึงกรณีที่เทิดศักดิ์ตัดสินใจลาออกจากการเป็นกุนซือของชลบุรี
หลังจากจบเกมนัดสุดท้ายนะครับที่เปิดบ้านแพ้บุรีรำหนึ่งต่อ
ว่าสโมสรก็เตรียมที่จะหาโค้ชนะครับห้าคนจากห้าชาติเข้ามาในการแทนที่ของเทิดศักดิ์
ภายในสัปดาห์หน้าก็เริ่มมีการเจรจาพูดคุยซึ่งกุญสือคนใหม่ของชลบุรีนะครับ
ในซีซั่นหน้าจะยังคงต้องยึดปรัชญาในการทำทีมคือการส่งผู้เล่นที่เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสร
โดย ห้า ชาตินะครับ ที่เข้าข่ายการพิจารณาประกอบไปด้วยเยอรมันนะครับที่เคยเป็นประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอลจีน
กับออสเตรเลีย แล้วก็เคยทำทีมในไทยลีกมาแล้ว ส่วนอีกรายนะครับจากสเปน
มีกุญสือชาวญี่ปุ่นนะครับที่เคยผ่านการทำทีมชาติตัวเอง
แต่ไม่ใช่มาเซโรชิโมดะนะครับ
ที่เคยมาคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เนื่องจากว่ามีค่าเหนื่อยที่สูงเกินไป
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับเป็นโค้ชชาวไทย
เคยผ่านการคุมทีมในไทยลีกเมื่อปีที่ผ่านมาครับ
คนไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ละชาติ
แล้วก็น่าสนใจที่ว่าชมบุรีมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง

บุรีเขาทำทีมเขาจะเน้นการสร้างเยาวชน
ในช่วงหลังทำให้อันดับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่าถ้ายอมรับกันได้แล้วดูถึงเนื้อแท้จริงเนี่ย
วันหนึ่งที่ผลผลิตของชมบุรีเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมา
ก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้เป็นทีมชั้นนำอีกครั้งหนึ่งในลีกนะครับ

ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรกับเงินประมาณสักร้อยล้าน
ในยุคนี้เพราะว่าทีมใหญ่เขาใช้กันไปเนี่ยสองสามร้อยล้านแล้วนะครับ
ความมั่นคงของทีมในอนาคต
ก็สร้างทีมแบบถูกต้องในระยะยาวนะครับ
ตามแบบฉบับของฟุตบอลอาชีพจริงครับ
ส่วนเกมนัดที่ สิบเก้า นะครับ ของฟุตซอลลีก
ชมบุรีครับแชมป์เก่านี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดทีมนะครับ
ชมบุรีใหญ่เนี่ยก็แน่นอนสร้างเยาวชน
อันนี้ก็ถือว่าเยาวชนก็ดี
แล้วก็มีทีมชาติอยู่ครับข้างเลยนะครับ
ทีมฟุตซอลระดับแชมป์เอเชียเลยครับทีมนี้

เพราะว่าไม่มีสุวุฒิเถื่อนกลางก็เป็นกำลังสำคัญด้วย
แล้วก็เจอนนทบุรีที่เล่นค่อนข้างสู้นะครับ
แต่ว่าวันเนี่ยโค้ดหมีก็ติงทั้งทีมว่าเกมรับนี้อาจจะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่

จากผู้กันโด่งดังนะครับหนี สองศูนย์ ในช่วงครึ่งแรก
แต่ว่าทีเด็ดที่หลังนะครับทางนนทบุรีครับ
แล้วก็มาตีเสมอสองสองนะครับ
แต่ยิงลูกนี้ก็ถือว่ายากนะครับชิงจังหวะเล่นได้ดีมาก
สหรัฐนะครับ ยิงลอดขาของกตาวุฒิหันคำพาเข้าไปนะครับ
สองประตูนะครับสารศรีวงกฎยิงชนบุรี
จากนั้นครับชมบุรีหนี สามสอง อีกครั้งนะครับ
เหมือนจะกลับมาได้แล้วจากจิตวัตรสอนวิเชียนนาทีสามสิบสี่
แต่ถัดมานาทีเดียวครับนนทบุรีก็มาได้ตรงนี้แบบง่ายเหมือนกันครับ
วันนิวัฒน์กรีลบครับตามซ้ำจังหวะที่ตัวเองยิงติดเซฟของคทาวุฒินะครับ
ทำให้จบเกมนนทบุรีนั้นบุกมาเสมอชลบุรี สามสาม ครับ
ทำให้เวลานี้ชมบุรีมี สี่สิบเจ็ด แต้มนำหน้าการท่าเรือเพียงแค่คะแนนเดียว
เท่านั้นกลับมาสู้กันสนุกสูสีอีกแล้วนะครับ
แล้วก็เข้าสู่ช่วงท้ายซีซั่นแล้วด้วยครับฟุตซอลลีก
ส่วนผลในคู่อื่นนะครับเมื่อวานครับ
ห้องเย็นท่าข้ามชนะสมุทรสาครสี่
แล้วก็ราชนาวีครับชนะบางกอกซิตี้ สี่ต่อหนึ่ง ครับ
ตารางคะแนนย้ำอีกครั้งครับดูให้เห็นชัดนะครับ
นะครับตอนนี้ลุ้นกันเห็นก็คือชนบุรีกับการท่าเรือ
อยู่ที่การยืนระยะแล้วนะครับท่าเรือก็พยายามตามอยู่นะครับ
ชลบุรีก็มีพลาดให้เห็นในสัปดาห์นี้ ทำให้กลับมาลุ้นได้อันนี้เหลืออีกกี่นัดนะคะ
ก็เตะทั้งหมด ยี่สิบหก นัดนะครับตอนนี้ผ่าน สิบเก้า นัดไปแล้ว
ก็สนุกเข้มข้นแน่นอนนะครับเหลืออีกแปดนัด
ขออีกเจ็ดนัดขออภัยนะครับก็ได้สู้กันแน่นอนหลังจากนี้
ส่วนพรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีเตะกันหนึ่งคู่ครับ
วัดฟอร์ดเปิดบ้านชนะเวสแฮม สองศูนย์ ได้ประตูจากวิลฮิลส์นะครับ
แล้วก็ริชาลิซันนะครับเกมนี้เดวิดมอยส์
คุมทีมเวสแฮมนัดแรกก็เจอความพ่ายแพ้เลยนะครับ
รังอันดับสิบแปดมีเก้าแต้มส่วนวัตฟอร์ดนะครับอยู่ที่แปดมีสิบแปดคะแนนครับ